พ่อเท่าวัยเจ็ดสิบสองปีนอนเสียชีวิตบนเปรยวนในสาราวัด
ใต้ถุนสาราวัดในจังหวัดนครนายยกนะครับ
สภาพศพถูกตีด้วยของแข็งที่ใบหน้า
ตำรวจสงสัยพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีอีกคนนึง

เนื่องจากทั้งสองพ่อเท่ามีปากเสียงกันเป็นประจำนะครับ

ตำรวจสพเมืองนครนายกรับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิต
ใต้ถุนสาราวัดเอี่ยมประดิษฐ์ที่หมู่สามตำบลพรมมณี

ประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนกองพิสูจน์หลักฐานและอาสากู้ภัย

ก็ไปพบศพของนายโสดาผ่องสง่าอายุ เจ็ดสิบสอง ปี
สภาพศพนอนอยู่ในเปรยวนที่ผูกอยู่กับเสาใต้สาราวัด
ใบหน้ามีลักษณะเหมือนถูกของแข็งตีบวมแล้วก็ปูด
นางรัตนายินดียมผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม
บอกว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
นายโสดาผู้ตายได้ขึ้นไปดูทีวีบนสาราวัด
ก่อนหน้านี้นายโสดาได้มาบวชเป็นพระในวัด
แล้วก็ลาศิกขาไปประมาณได้ปีเสร็จแล้ว

ก็ช่วยทำความสะอาดและเก็บของเก่าขายดำรงชีพไป
ผู้ตายมีนิสัยดีนะครับเข้ากับพระแล้วก็คนอื่นได้ดี
จนกระทั่งเมื่อเช้ามีคนมาพบกลายเป็นศพซะแล้วนะครับ

ได้พาเจ้าหน้าที่ไปยังห้องพักของนายสังเวียนโคนนันวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
อาชีพเก็บของเก่าขายเช่นเดียวกับผู้ตาย
เนื่องจากพบว่านายสังเวียนหายออกไปจากวัด
ก็เลยเป็นข้อพิรุษน่าสงสัย
แต่เวลาผ่านไปประมาณสามสิบนาที
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็กำลังตรวจค้น
กำลังดูเรื่องของพยานหลักฐานอยู่ที่ใต้ถุนวัดแห่งนี้
แล้วก็บริเวณที่พักของนายสังเวียน
นายสังเวียนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในวัดพอดี
ตำรวจสอบสวนก็ได้มีการตรวจสอบตามร่างกายของนายสังเวียน
พบคราบเลือดบริเวณเสื้อด้านหลังแล้วก็ตามมือตามไม้เนี่ยแหละครับ
แต่นายสังเวียนให้การปฏิเสธบอกว่าออกไปหาของเก่า
ส่วนเสื้อเปื้อนเลือดสัตว์มา
คือปฏิเสธไม่ยอมรับไม่ได้เป็นคนฆ่าผู้ตายนะครับ
ตำรวจเชิญตัวไปให้ปากคำพร้อมทั้งให้กองพิสูจน์หลักฐาน
ทำการเก็บข้อมูลหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ลายนิ้วมือแฝงแล้วก็คราบเลือดที่อยู่บนเสื้อของนายสังเวียน
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับเลือดของผู้ตาย
หาตัวผู้กระทำผิดต่อไปนะครับ